คืออย่างนี้คือตอนนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้ว

จริงไม่ใช่ต้องขอแก้ตัวก่อนจริงแล้วคือเขาพูด
กันมาแล้วได้ยินมาก็เลยมีการเอา

เพราะว่าปัจจุบันเนี้ย หนูละชอบชอบเวลาเขาพยายามพูดให้ดูเป็นทางการแล้วพยายามทำหน้า ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเพราะว่า มนต์ดำอยู่เขาต้องบอกทำไมต้องประดิษฐ์

พี่ต่อไปเนี้ จะไม่มีใครคบพวกเราแล้วรู้ปะ ฮะ
เวลาพวกเราไปไหนเนี่ยจะไม่มีใครคบพวกเราแล้วนะ พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพี่ใส แล้ว

ในเพจของไทยรัฐไอจีของไทยรัฐทีวีดิ
กัญจงกัญชัยทำงานแล้วเลย โอ้โหวัน วันดีคืนดีมาเลย ขอ เถอะครับ ม้าม้า ม้ากับกัญชัย ม้ามดดำ กัญชัย
แค่นี้เนี่ยเขาก็จะเอาอุดมาปาหน้าบ้านแล้ว
จริง ๆ แค่นี้จะไม่มีใครคบแล้วเวลาไปไหนเขาพูดอะไรกัน

พี่หนุ่มผมไม่ได้พูดเลยบอกว่าพี่ได้รู้มาพี่หนุ่มไม่ได้พูด
บอกว่าพี่ก็ได้ยินเขามาอย่างนี้ ได้ยินเขาพูด

เท่ากับว่าพี่ก็ไม่ได้มาทำหน้าที่ในรายการนี้

ต่อไปพอมีปุ๊บก็ไม่ค่อยจะกล้าพูดแล้วกลัว
เอาไม่เอาอย่าท้อถอยพี่ให้กำลังใจ

น้องใบเตยอะไรแมนแมน

ดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้พยายามโทรหาใบเตยอยู่เหมือนกัน
จนถึงเที่ยงคืนก็เลยไม่สามารถที่จะติดต่อได้
หนูอยากให้ดูเลย พี่ อะไรนะ นี่น้องอยู่เมืองไทย
รูปเนี่ย น้องแมนอะ เป้าตุงมาก

ไม่คือน้องเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วมันอาจจะไปกระแทกอะไรเข้าแล้วมันอักเสบ

เขายอมรับว่าไม่โอเคจริงแต่ว่าไม่พร้อมตอบ

ถ่ายละครอยู่เนี่ยแล้วเป็นไงบ้างก็

ก็โอเค แล้วพี่รู้สึกผิดไหม ไม่
ยังมีหน้าโทรมาอีกเหรออะไรอย่างนี้
แล้วตอนเช้าก็เลยได้มีการโทรคุยกัน
เขาเข้าใจเขาบอกเขาเข้าใจบอกไม่เป็นไรพี่บอกเข้าใจเพราะว่าก็ก็ก็
มันเป็นงานอะบางทีเราได้ยินมาส่วนจะจริงไม่จริงก็พี่ก็บอก
เป็นเรื่องของใบเตยนะพี่ไม่รู้แต่ว่าพี่ได้ยินมาพี่ก็ทำงานอะพี่ก็ต้องพูดแบบนี้ แล้วสรุปได้ยินมาว่าจริงหรือไม่จริง

เขายังไม่ตอบเพราะว่าพี่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจริงหรือไม่จริง
เพราะว่าจริงไม่จริงคือต้องเป็นเขามาพูดเอง

ใบเตยว่าไม่โอเคเป็นข่าวมาจากไหน?
คือมีนักข่าวแล้วก็ที่เราโทรไปคุยกับน้อง

ก็ดูอยู่ดีก็ติดอ่าง
พูดไม่ชัด ขึ้นมา แล้วก็บอกว่า บอกว่าไม่โอเค แต่ ขอโฟกัสเรื่องละครก่อน ไม่แต่ก่อนหน้าแต่ แต่ก่อนหน้านี้เคย ได้ยินข่าวว่าเขาจะแต่งงงแต่งงานด้วยไม่ใช่เหรอ เออใช่ไหม อยาก แต่งใช่ไหมไม่โอเคใช่ใช่ ก็มาที่นี่แหละที่คุยมาที่ นี่แหละมาโชว์ซิงเกิลอัน นั้นเขาอะแล้วก็แล้วก็พูดเรื่องนี้เขายังกิ้วกิ้วอยู่เลยนะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แหละ ใช่ไหม ใช่มามา โชว์มาโชว์เปิดซิงเกิล ที่นี่แหละ อืม เขาบอกว่าตั้งแต่
พี่แมนไปบวชมาดูแบบเป็นผู้ใหญ่แบบอะไร